เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งอยู่ในอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
พอเข้าไปถึงสิ่งที่เจอก็คือสัตว์ป่าคุ้มครองตัวเงินตัวทอง
เต่าอีกหลายชนิดเลยรอการชำแหละอยู่นะคะ
บางก็ตายแล้วบางก็ยังไม่ตาย
เขาบอกว่าเขาส่งไปให้พวกที่ชอบกินอะไรแบบเปิบพิษดารนะคะ
เพียบเลยคุณผู้ชมค่ะตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ร่วมกันตรวจสอบนะคะที่บ้านหลังนี้ค่ะที่อำเภออูทองสุพรรณบุรี
สัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกสัตว์เลื้อยคลานนะคะ
ตัวเงินตัวทองยังไม่ตายนะคะเห็นไหมคะอยู่ในถุงมันยังดิ้นดิ้นกันอยู่เลย
สามสิบสองตัว ส่วนตัวเงินตัวทองที่ตายแล้วเป็นซาก
อีกห้าสิบเก้าตัว มีเต่านาเต่าหับเต่าดำ
มีอุปกรณ์ชำแหละซากสัตว์ค่ะมีมีดสิบสี่เล่มขวานหนึ่งเล่ม
มีค้อนมีเครื่องชั่งกิโลมีไม้ทุบมีแก๊สหุงต้ม
มีหัวที่ใช้สำหรับเผาแก๊สมีถุงตะข่ายพลาสติกโอ้โห
เยอะแยะไปหมดอุปกรณ์พร้อมค่ะ เจ้าของบ้านค่ะ ในมนอายุเจ็ดสิบสาม
ส่วนในสิทธิ์อายุหกสิบเจ็ดก็เป็นพ่อค้ารับซื้อซากสัตว์ป่ามา
แล้วก็มานั่งรอสินค้ากลางลานหน้าบ้านก็มีคนงานชายหญิงห้าคนได้นะคะ
ทีนี้ในมนต์เจ้าของบ้านบอกว่าตัวเงินตัวทองและเต่าที่เจอเป็นของเขา
รับซื้อมาจากชาวบ้านมาแปรรูปเพื่อขายขายให้กับพ่อค้า
พ่อค้ามารับซื้อเป็นลักษณะของการชั่งน้ำหนักค่ะ
กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท ได้กำไรแค่กิโลกรัมละห้าบาทนะ
โอ้โหแต่รู้มาว่าคนที่เขาซื้อไป
เขาเอาไปขายให้กับพวกชอบกินอะไรแบบเมนูเปิบพิษดารตามร้านอาหารน่ะนะคะ
ส่วนเต่า เขาซื้อมา แล้วไปขายต่อ
ให้คนที่ชอบทำบุญปล่อยเต่าเนี่ยค่ะ
ยอมรับว่าผิดกฎหมาย

ปกติก็ทำนาขายข้าวก็ไม่ได้กำไร
ก็รู้ว่าทำอย่างนี้มันผิดกฎหมายแต่ก็ต้องทำเพราะอยากได้เงิน

จริงๆเมื่อก่อนผมหาขายให้คนอื่นเขา
ตั้งแต่ ก่อนโควิดนะ มันมีคนซื้อขายที่ไหนขายที่ไหน
บอกว่าก็รับจ้างชำแหละตัวเงินตัวทองค่ะ

ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองและไม่รู้ว่าเป็นความผิดนะคะ
ส่วนในสิทธิ์ค่ะก็ยอมรับว่า
มารับซื้อซากตัวเงินตัวทองที่ชำแหละแล้ว
ก็เอาไปขายต่อกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบบาท

ก็บอกว่าไม่รู้นะว่าตัวเงินตัวทองจะตายหรือจะเป็น

เขาก็รับซื้อในเชิงที่ว่าไปชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัม
ก็ให้เงินตามกิโลกรัมอะค่ะ อันนี้เราส่งเป็นตัวหรือส่งเป็นกิโลครับ กิโลเท่าไหร่ครับ ร้อยสิบ สุพรรณนี่มีแหล่งไหนบ้างครับนอกจากที่นี่ ส่งเป็นกิโลครับ โลร้อยสิบ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องควบคุมตัวทุกคนเลยค่ะ
พร้อมของกลางนะคะส่งให้ตำรวจสพอูทอง

แล้วก็ตัวเงินตัวทองเต่าที่ยังไม่ตายอะค่ะ
ก็เอาไปดูแลรักษาที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าบึงฉวาก

ส่วนที่มีข่าวว่าเอ๊ะเนื้อตัวเงินตัวทอง

ว่าเอาเนื้อตัวเงินตัวทองไปทำเป็นลูกชิ้นขายในพื้นที่

นั่นน่ะสิคะเราตรวจสอบให้แล้วเขาบอกไม่จริงนะคะ ครับ
เอาไปส่งขายเฉพาะร้านในลักษณะที่ทำเมนูเปิบพิษดารเท่านั้นค่ะ
อ่า